ไปดูข่าวแรกกันหน่อยนะคะกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมา
ปรากฏว่ามีไฟไหม้เกิดขึ้นเป็นไฟไหม้ย่านสวนหลวงร.
แล้วคือมันเป็นโกดังที่เอาไว้เก็บพวกอุปกรณ์ฉากถ่ายละครถ่ายอะไรพวกนี้ค่ะ
แล้วข้างในเนี่ยมันเป็นไม้ทั้งนั้นเลยเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
ไหม้แป๊บเดียวนะคะลุกไปทั่วโกดังแถมลามไปที่อู่ข้าง
สภาพจำไม่ได้เลยว่าเคยเป็นโกดังมาก่อนนะคะ

นี่ค่ะเป็นโกดังเก็บวัสดุแล้วก็อุปกรณ์ประกอบฉาก
สำหรับละครแล้วก็ภาพยนตร์เนื้อที่กว่าหนึ่งไร่
อยู่ในซอยเฉลิมพระเกียรติรเก้าซอยสามสิบแยกเจ็ดนะคะอยู่ที่เขตประเวศ
อย่างที่บอกว่าวัสดุส่วนใหญ่ในโกดังเนี่ยเป็นไม้อัดพวกฉงพวกฉากอะไรอย่างนี้คุณ
มันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีมาก
ไฟลามเร็วค่ะแล้วก็ลามไปติดอู่ซ่อมรถใกล้กันด้วย
ต้องโอ้โหเคลื่อนย้ายรถที่อยู่ข้างในอู่กว่า ยี่สิบ คันกันออกมาอย่างโกลหนเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้
ถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ ตรวจสอบเบื้องต้น โกดังเสียหายทั้งหมด ค่ะ
ไม่เหลืออะไรเลยนะคะโครงหลังคาที่สร้างด้วยเหล็กก็ซุดตัวลงมาด้วย
ส่วนรถยนต์ที่อยู่ในอู่ข้างเนี่ยถูกไฟไหม้เสียหายไปเกือบสิบคันได้ค่ะ
เจ้าของอู่ซ่อมรถก็บอกนะคะว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเขายังทำงานในอู่อยู่นะ
แล้วก็ได้ยินเสียงหมาเห่าดังมากเลยเห่าไม่หยุดเลยค่ะ
เอกใจว่าเอ๊ะมันเห่าอะไรนักนะ
พอเดินออกไปดูเท่านั้นแหละโอ้โหไฟสีส้มลุกโชนเข้าสายตาเลยอะ
ก็เลยรีบโทรแจ้งให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาช่วยดับเพลิงกันนะคะ
เพราะว่าไฟมันเริ่มลามมาที่อู่ของเขาแล้ว
สำหรับสาเหตุตอนนี้ยังไม่สามารถตรวจสอบได้อย่างแน่
เดี๋ยวต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบก่อน
สายน่าจะรู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะคะ